ไปดูกันในส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากอทมครับ ค่ะ
นี่เลยครับสดร้อนเมื่อเย็นวานนี้เอง
เบอร์แปดมาแบบนี้แน่นอนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ประสัยอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลย
ที่สาราแปดเหลี่ยมสวนลุมพินี
ภายใต้ชื่องานของเขาก็คือกรุงเทพแก้ยากชัชชาติแก้ได้
ชูสองร้อยนโยบายแก้ปัญหาพัฒนากรุงเทพ
แล้วก็โชว์แนวคิดที่แตกต่างสร้างความรู้สึกเอ๊ะ

แล้วก็ถุงป้ายหาเสียงของคุณชัดชาติ
ท่ามกลางฟ้าฝนที่ตกตกหยุดหยุดตลอดทั้งวันเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนผมไปเหมือนกันที่สวนลุมเนี่ย

แล้วก็มีดรโจไปด้วยฮะ
พิจิตรรัตกุลอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
มาร่วมรับฟังด้วยนะครับนี่ นั่งหน้าเลย นี่
ค่ะ คุณสกลทีพัทยกุลค่ะ

บรรดาแม่ค้าเนี่ยสะท้อนปัญหาเรื่องของขยะ
คุณสกลทีบอกว่าหากได้เป็นผู้ว่า
จะเอาเอกชนเข้ามาทำจะได้ประหยัดเงินนะคะ
แล้วก็จะเข้าไปดูเรื่องของการเก็บภาษีเมือง

ขณะเดียวกันก็เตรียมขึ้นเวทีปราศัยใหญ่
ช่วงโค้งสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้

แล้วย้ำเหตุผลสำคัญที่คนกรุงเทพต้องเลือกสกลทีค่ะ
มาต่อที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
นี่ลงหาเสียงแบบลูกผู้ชายฮะ
บิ๊กวินบอกใครโจมตีด้วยวาธกรรมก็ไม่โกรธนะ
เพราะสุดท้ายประชาชนเป็นคนเลือก
เมื่อวานนี้ครับบิ๊กวินลงพื้นที่ชุมชนสองร้อยห้อง
วัดปากน้ำแล้วก็ตลาดต้นไม้ชายคาเพชรเกษม ยี่สิบแปด
มีสีสันด้วยคุณผู้ชมระหว่างที่ลงพื้นที่เนี่ย
มีแฟนคลับตัวจิ๋วครับชื่อว่าน้องจก
น้องจงเนี่ยเป็นเด็กวัยแค่เก้าขวบ
ก็มากับคุณปู่คุณย่ามาดักรอเจอคุณอัศวินนี่แหละ
แล้วน้องมาพร้อมกับแผ่นพับหาเสียงนี่น้องจกนะใส่
หมวกมาด้วยมีแผ่นพับหาเสียงที่เคลือบพลาสติกอย่างดีเอามาทำอะไรรู้ไหมฮะขอลายเซ็นบิ๊กวินแล้วก็บอกว่า ตนน่ะอยากเป็นตำรวจอยากเก่งเหมือนลุงอัศวินครับ โอ้โห นี่ ขวัญใจน้องจกนะฮะ เออ ค่ะอ๋ อ อา
แฟนคลับต่างวัย ค่ะ ครับ